บันเทิง ไทยรัฐ รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง สวัสดี ค่ะ บันเทิงไทยรัฐแซ่บทุกสิ่ง สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ วันนี้เจอเจอกับขวัญแล้วก็คุณเชอรี่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะมาเติมความแซ่บมื้อบ่ายกันกับข่าวบันเทิงแบบครบรถแบบนี้เป็นประจำทุกวันนะคะ
มาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะกับข่าวของหนุ่มฟลุ๊กจีระนะคะที่เชิญชวนคุณผู้ชมนะคะ
ให้ร่วมบริจาคทรัพย์กันในวันมหิดลประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
รวมไปถึงขออัปเดตสถานะหัวใจของเขาด้วยค่ะ
คนบันเทิงหลากหลายค่ายหลายสังกัดนะคะได้ร่วมงานแถลงข่าววันมหิดลค่ะ
พร้อมกับเชิญชวนให้ผู้ใจบุญนั้นเข้าร่วมบริจาคเพื่อการกุศลช่วยผู้ป่วยด้อยโอกาส
และนักแสดงหนุ่มฟลุ๊กจีระได้บอกด้วยนะคะว่าถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
ที่จะได้เป็นผู้ให้และช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยค่ะนอกจากนี้นะคะ
ฟลุ๊กเองยังได้อัปเดตถึงเรื่องงานในวงการด้วยว่ามีการต่อสัญญากับสังกัดเดิมเป็นเวลา ห้า ปี
และธุรกิจที่ตอนนี้เขาทำก็ราบรื่นดีค่ะ
ส่วนในเรื่องวันแต่งงานที่หลายคนพยายามนับถอยหลังกันอยู่ตอนนี้
ฟลุ๊กรับเลยนะคะบอกว่าต้องขอเลื่อนออกไปก่อนค่ะ
เนื่องจากว่ายังไม่พร้อมในหลายด้าน
ซึ่งแฟนสาวคนสวยอย่างสาวแอปเปิ้ลศรีเสงียนก็เข้าใจในจุดนี้ดีค่ะ

เราเราเกิดจากที่นี่ครับที่นี่ก็เหมือนบ้านของเรา
แล้วก็เราก็ไม่อยากที่จะไปเริ่มต้น
หรือว่า อยู่ในที่ที่เราไม่คุ้นเคยมากกว่านะครับ
การที่เราอยู่ในที่ที่คุ้นเคยแบบนี้มันก็กับพี่กับน้องทำงานเป็นพี่เป็นพี่เป็นน้องกัน

จริงผมก็ไม่เคยรู้เรื่องค่าตัวตัวเองหรอก
เพราะว่าทางค่ายเขาเป็นคนดูแลให้
มันก็ขยับทุกตามเวลาครับ
เราก็ทำทั้งคู่ให้มันดีที่สุดนะครับ
แต่ธุรกิจเนี่ยมันก็คือ เป็นธุรกิจของครอบครัวเลยแหละ
งานแต่งขยับไปอีกไหมพี่?
ถามว่าขยับไหมก็ถือว่า น่าจะมีแต่ขยับออก

แต่ปัจจัยหลักก็น่าเป็น ความพร้อมเนี่ยเหมือนเดิม
มีเรื่องใช้เงินมาอีกครับ
มีขยายสาขาสามแล้วก็ตอนนี้กำลังทำผลิตภัณฑ์
เขามีแต่ว่าหาเงินได้เยอะขึ้นนะ

ยังไงก็อยากให้เป็นปีหน้าอยู่แล้วครับผม น้ำขึ้นให้รีบตักพักเรื่องแต่งเมียกันไป ก่อนนะคุณผู้ชมลุยธุรกิจกันไปก่อนเชื่อว่าสาวแอปเปิลคงเข้าใจเพราะว่าธุรกิจที่ดีถ้าฐานะดีทุกอย่างก็ happy กันไปหมด เนาะ เอ อรัก